คุณผู้ชมค่ะนอกจากรถไฟสายลอยน้ำแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
โรงพักสายล้อมน้ำ

ฝนตกทีไรน้ำท่วมทุกที
แล้วงานนี้เรือตำรวจต้องเข้าแล้วมั้งเนี่ย

เรือมาครับเรือเรือ

เป็นอย่างไรภาพแรกที่เปิดมาดูไม่เท่าไร
แผนกล้องต่อไปโอ้โหมันขนาดนี้เลย
โรงพักเลย ใช่ค่ะเนี่ยเป็นความเดือดร้อน
แล้วไม่อยากจะนึกถึงภาพพวกรถยนต์ของกลาง
พอโดนน้ำท่วมแบบนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมีภาพให้ดู
แต่ให้ดูสภาพโรงพักป่าตองตรงนี้ก่อนค่ะ
น้ำท่วมช่วงสายเมื่อวานนี่คือที่ตำบลป่าตอง
อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะคะถามว่าที่ท่วมแบบนี้เพราะอะไร
ฝนมันตกมาต่อเนื่องไงประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
แล้วตรงสพป่าตองตรงถนนบางสายของเขตเทศบาลเมืองป่าตอง
น้ำมันก็มาเร็วเกือบจะถึงเข่าแล้ว
ตำรวจถอดเครื่องแบบเลยค่ะดูสิพับขากางเกงนี่ถอดเสื้อตำรวจนะ
ลุยน้ำสูงไปปฏิบัติหน้าที่
แล้วเรื่องของรถของกลางเมื่อกี้ที่เกริ่นไว้
มอเตอร์ไซค์รถยนต์ของกลางต้องเอาออกจากลานเก็บล่ะค่ะ
เพื่อป้องกันนี่พวกทรัพย์สินที่เป็นของกลางเสียหาย
แล้วพอฝนทิ้งช่วงน้ำที่มันท่วมเนี่ย
มันก็ไหลลงสู่คลองด้านหน้าสภแล้วก็ไหลลงสู่ทะเลต่อไปนะคะ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีน้ำฝนที่มันมีดินโครน
เป็นดินโครนจากภูเขาที่อยู่ด้านหลังซอยควนยาง
ที่ไหลลงมาผิวการจราจรตรงทางเข้าออกเมืองป่าตองอะค่ะ
มันก็จะทำให้เนี่ยน้ำมันมีทั้งแบบเหมือนกับ โคลนอยู่ด้วยนะคะ เออ ครับ
ซึ่งภาพรวมหลายๆวันที่ผ่านมาของป่าตองนะ
ฝนตกหนักฝนตกต่อเนื่องที่ภูเก็ต
ก็เลยทำให้น้ำท่วมหลายพื้นที่นะคะ
พี่น้องชาวภูเก็ตค่ะดูข่าวเช้าไทยรัฐอยู่หรือเปล่าคะ
รายงานสถานการณ์มาตอนนี้หน่อยค่ะ
ว่าพื้นที่ตอนนี้ที่ภูเก็ตที่คุณอยู่น่ะ
อยู่อำเภอไหนอยู่ตำบลไหนสถานการณ์น้ำเป็นยังไง
ถามเพิ่มได้ไหมสิบรอบได้หรือยัง
รอบหรือยังน้ำท่วมรถท่วมรถท่วมรถ
ผมว่าเราอ่านข่าวกันหลายรอบแล้วนะ
โอ้โหส่งใจครับภูเก็ตปีนี้แม่ฝนชุกจริง ครับ